เรื่องของความเชื่อมันก็ยังไม่ได้หมดแค่นี้ค่ะคุณผู้ชม
หลายคนรอคอยกันมากเลยช่วงนี้ก็คือจะพาคุณผู้ชมไปสถานที่ศักดิ์สิทธิ์
ไปขอพรและก็ไปขอโชคขอลาบกันด้วยค่ะ
ที่แรกเลยไปที่วัดล่ามช้างตำบลศรีภูมิอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่
เขามีการจัดทำบุญรำลึกถึงครูบานะคะเป็นอดีตเจ้าอาวาสวัดล่ามช้างที่ท่านมรณภาพไป
ก็มีครูบาสิงคำกัญจโนอายุเก้าสิบแปดปี
ครูบาอินตาโพธิอายุแปดสิบเจ็ดปี
และครูบาเสาคำกันตะศรีโลอายุหนึ่งร้อยสองปี ครับ
โดยได้มีการนิมนต์พระครูประพัฒนธรรมรังศรีนะคะหรือครูบาจันตะรังศรี
เจ้าอาวาสวัดกู่เต้าที่ชาวบ้านเรียกขานกันว่าเป็นครูบาจอมขมังเวท
แห่งล้านนา มาเป็นประธานในพิธีด้วย
หลังจากเสร็จสิ้นแน่นอนล่ะค่ะได้มีการทำน้ำมนต์
ครูบาท่านเจ้าอาวาสเนี่ยก็ทำน้ำมนต์หยดน้ำตาเทียนลงไปในขันแบบนี้
ใช้เวลาทำน้ำมนต์อยู่ประมาณสิบห้านาทีด้วยกัน
พอเสร็จพิธีแล้วโอ้โหหลังจากที่ญาติโยมได้รับปะพลน้ำมนต์เรียบร้อย
รุมกรูกันเข้าไปเลยดูที่ขันน้ำมนต์นี่แหละ
เพื่อที่จะ เอ๊ะเพื่อที่อืม

วิเคราะห์กันไปดูกันไป

ใช่ครับ ว่าเป็นอะไรกันแน่
น้ำตาเทียนครับเห็นแค่นั้นจริง

ถ่ายภาพเก็บไว้ก่อนดีกว่า

เพราะไม่เห็นจริง
เรื่องนี้มันต้องวิเคราะห์และยังมีเวลาคิดอีกเยอะ
ถูกต้องแล้วแต่ว่าเนี่ยอีกหนึ่งจุดเซียนตัวเลขเขาก็ไม่ละความพยายาม
ไปตีความขันน้ำมนต์ครูบาไม่ออกใช่ไหมไปส่องขันน้ำมนต์หน้าพระเจ้ามุกดอกไม้สมปรารถนาศรีเมืองเชียงใหม่
ที่ข้างวิหารดีกว่าเห็นชัดกว่าชาวบ้านเขาว่ากันแบบนี้เอาอย่างนี้
เป็นทางเลือกนะที่วัดล่านช้างจังหวัดเชียงใหม่
ไปต่อที่วัดโพธารามอำเภอศรีถ้อยอำเภอแม่ใจจังหวัดพยาวกันบ้างนะคะ
ชาวบ้านพากันนำดอกไม้ทูบเทียนไปกราบไหว้เจ้าพ่อหลวงคำแดง
ซึ่งเป็นอดีตกษัตริย์ภูกามยาวหรือว่าเมืองพยาวในปัจจุบันนี้แหละ
เพื่อเป็นการขอให้ปกปักรักษาขอโชคลาภเพื่อความเป็นสิริมงคล
และสิ่งหนึ่งที่ทำก็คือการเขย่าเซียมซีหาเลขเอาเลขไปเสี่ยงโชคเอาไปดูคำทำนายด้วย
ครับซึ่งเจ้าคำเจ้าหลวงคำแดงนี้นะคะเป็นพระราชโอรสพญางำเมือง
ครองเมืองภูกามยาวต่อจากพระราชบิดาเป็นกษัตริย์กษัตริย์นักรบ
นำทัพป้องกันศัตรูที่จะเข้าตีเมืองอยู่ตลอด
วันหนึ่งค่ะท่านไปพบกวางทองก็เลยนำกำลังติดตามจนเข้าไปถึงถ้ำ
พอเข้าไปแล้วก็ไม่ออกมาอีกเลยอะ ถ้ำที่ว่านี้ปัจจุบันคือถ้ำเชียงดาวที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ ค่ะ
คือตำนานที่เล่ากันมานะ ใช่ชาวบ้านก็เชื่อว่าเจ้าพ่อหลวงคำแดงเนี่ยจะมีความศักดิ์สิทธิ์ใครจะไปบนบานเรื่องขอโชคขอลาภหน้าที่การงานหรือว่าจะไปสอบอะไรเนี่ย
มักจะสมหวังสมปรารถนาเสมอ ก็ฝากเอาไว้ใครอยากจะไปขอพรขอโชคลาภเรื่องหน้าที่การงานการสอบอะไรก็ไปไหว้ได้นะคะหลวงพ่อคำแดงนะคะ
แต่อีกอย่างที่นี่เขาฮิตฮอตก็คือต้องเสี่ยงเซียมซี

ไปที่อีสานกันบ้างดีกว่านะครับ
ไปที่วัดศรีสะแก้ววรารามตำบลสร้างเกาะ
อำเภอกุจจับจังหวัดอุดรธานีครับ
ชาวบ้านที่นี่พากันไปเลยจุดทูบกราบไหว้
พระพุทธรูปโบราณไม่มีเสียนเห็นไหมเมื่อสักครู่นี้
เขาบอกว่าขุดพบกลางไร่มันสับปะหลังที่อยู่ห่างวัดไปประมาณหนึ่งกิโลเมตร
แล้วก็นำมาไว้ที่วัดแห่งนี้โอ้โหชาวบ้านแห่แหนกันมาเยอะนะครับ
ก็ที่เห็นเป็นพระพุทธรูปหินทรายปางสมาธินะครับ
หน้าตักกว้างสิบห้านิ้วสูงยี่สิบเก้านิ้ว
ประทับบนแท่นหินแบบนี้มีลำตัวที่มีร่องรอยขุดขีดด้วย
ของมีคมอีกด้วยแต่ว่าไม่มีเสียน

คือชาวบ้านเขาเล่าแบบนี้ว่าเดือนตุลาคมเนี่ย
ที่ผ่านมาเจ้าของไร่ได้นำรถไถ ไปเตรียมดินปลูกมันสำปะหลัง
แล้วไปสะดุดกับหินขนาดใหญ่เข้า
ก็ ทำการนำมาวางไว้ข้างถนนแบบนี้
ชาวบ้านก็คิดว่าเป็นหินรับมีดของปู่อ้ายใหญ่
แล้วก็เป็นผู้ก่อตั้งบ้านนาอ้าใหญ่ที่หายไป

ชาวบ้านก็เลยมาเจอแล้วก็นำมาขัดล้าง หินดิน ที่วัด หินปูใหญ่ก็เลยมาโอ้ย หินปูใหญ่ไป ล้างให้เพิ่น

คือตอนแรกลักษณะที่พบเนี่ยมันไม่ได้พบมาเป็นพระพุทธรูปแบบนี้เลยนะ
คือมันก็โดนคลุมไปด้วยดินด้วยหินโดนเกาะเอาไว้
แต่สุดท้ายเนี่ยพอเอาไปขัดไปล้างไปเจียหน่อย
อย่างเงี้นะสุดท้ายเจอเป็นลักษณะแบบนี้ แล้วทางเจ้าอาวาสวัดก็เล่าว่า
หลังชาวบ้านนำพระมาถวายเนี่ยตกกลางคืนมีเรื่องประหลาด ยังไงคะ
เจ้าอาวาสฝันเห็นพระพิสุรูปร่างใหญ่เข้ามาพร้อมเนรสองรูป
สวดมนต์ทำวัดเย็นแล้วกลับไปไม่พูดอะไร นั่นคือสิ่งที่เห็นในฝันนะเนี่ย
พระอธิการทาจันทสาโรเจ้าอาวาสท่านเล่าให้ฟัง
ท่านเชื่อว่าฝันแบบนี้น่าจะมีโชคมีลาบ
ชาวบ้านก็พากันมาส่ององค์พระมาส่องเลยมาดูยังไงอะคะ
มาดูว่าเอ๊ะมันเป็นยังไงนะขอดูใกล้กันหน่อย
มีลวดลายอะไรยังไงแล้วเขาบอกว่าเห็นบางสิ่งบางอย่างที่ปรารถนา
ชาวบ้านเขาบอกอย่างนี้เขาส่องจนเห็นตัวเลขที่ตรงไหนรู้ไหม
ตรงไหน เข่าขวา เข่าขวาของพระพุทธรูปอะค่ะ เอาละ
ชาวบ้านที่อุดรธานี ใครมีความเชื่อเรื่องพวกนี้
ผมไม่ได้ว่าอะไรอยากไปดูก็ไปดูกันได้นะครับ

ถ้าคุณผู้ชมไปที่วัดสิ่งหนึ่งที่ควรทำมากที่สุดก็คือ
ทำบุญ ส่วนเรื่องนี้ ค่ะ
เป็นเรื่องของความเชื่อต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะจ๊ะ
อีกหนึ่งที่พลาดไม่ได้เลยถ้าไม่มีถือว่าไปไม่ถึง
สว่างอารมณ์ค่ะพาไปดูอ่างน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์หน่อย
เมื่อสักครู่นี้ข่าวแรกคุณผู้ชมบอกว่ามองไม่เห็นอะไรเลย

นี่อ่างน้ำมนต์ที่นี่เนี่ยค่อนข้างจะมีคนไปกันเยอะอยู่แล้วนะคะ
นักเสี่ยงโชคโอ้โหแห่กันมาดูกันอย่างต่อเนื่องเลยเนี่ย
เพ่งพิจารณาก็มีถ่ายรูปเก็บก็มี
หรือว่านี่ค่ะจะมาบนบันสารกล่าวกับตาทองงิ้วราย
เสี่ยงเซียมซีกันไปก็มีได้เลขกลับไปสมใจแล้ว
ก็พากันออกไปซื้อหาลอตเตอรี่ที่แผงด้านนอก
อุ้ยคุณที่วัดสว่างอารมณ์แห่งนี้นะ
แผงขายลอตเตอรี่หน้าวัดเนี่ยเพียบ

ก่อนจะไปแผงนี่ดูขันแล้วไปแผงต่อ
คนดวงดีซื้ออะไรก็รวยแผงเขาก็จะติดไว้แบบนี้
และแน่นอนบางคนบอกว่าโอ๊ยดูไม่เป็นอะ

ถ้าคุณไปที่แผงคุณจะเห็นเขาเขียนไว้ว่า ว่า
เลขน้ำตาเทียนอ่านน้ำมนตาทองนิ้วราย
ชัดเลย เขาวิเคราะห์กันไว้ให้แล้วมีคน มีคนตีความเอาไว้ให้แล้ว
มีคนวิเคราะห์ตีความกันอย่างชัดเจนมาเป็นตัวเลขเลย
อันนี้ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะจ๊ะ

เพราะว่าที่นั่นก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่หลายคนเคารพนับถือ
ย่าศรีปฐุมมาที่บ้านโนนเมืองนะคะอยู่ห่างจากเกาะคำชโนธไปประมาณแปด
เมตรเนี่ยที่นี่ก็ยังมีผู้ศรัทธามาขอโชคลาภอยู่ตลอด
แม้ว่าศาลเนี่ยจะย้ายไปที่เกาะคำชโนธแล้วก็ตามเขาก็มีการจุดทูปกำยาน
ขอโชคลาภกับพ่อปู่แม่ย่าด้วยนะคะก็จุดเสร็จก็ต้องรอนะคะ
รอจนทูบไหม้หมดเขาบอกว่าพอมันไหม้หมดเรียบร้อย
แล้วมันจะเห็นสิ่งนี้ นี่คุณผู้ชมเขาบอกว่าเห็นสามตัวชัดเจนมาก
ไม่ต้องคิดอะไรมากเห็นอะไรก็เอาสิ่งนั้นแหละ
บริการทุกระดับประทับใจจริงนะ ไม่ต้องพิเคราะห์กันเยอะเพราะว่าบางคนเขาไม่มีไม่เชี่ยวชาญเรื่องนี้
แต่ก็เป็นสิ่งที่เป็นที่พึ่งทางใจเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ
คือขออย่างอื่นบ้างก็ได้นะเรื่องหน้าที่การงานผมก็ไปขอกัน
จริงมีมีอยู่แล้วคุณที่ไปขอพรเรื่องหน้าที่การงาน
เรื่องการสอบเรื่องอันเรียนอะไรต่างอย่างนี้
ก็มีเรื่องโชคลาภ เพราะโชคลาภไอ้เนี่ยเราไม่รู้จะมาเมื่อไหร่
แต่ถ้าเรื่องหน้าที่การงานแล้วเราตั้งใจจะทำจริงเนี่ย
อันนี้ยังไงซะรวยแน่นะครับ
หลายคนถามมาเยอะดูดวงกับอาจารย์นบไปไหนไม่ได้ไปไหน

ไปดูดวงรายวันประจำวันอังคารที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ
วันนี้เป็นวันแรมห้าค่ำเดือนสองก็เป็นวันมงคล
เหมาะแก่การอุปสมบทผ่าตัดแต่งงานและขึ้นบ้านใหม่ครับ
ลับดวงดีสำหรับคนเกิดปีชวดก็คือมีโอกาสได้ลาบจากงานเสริม
ควรทำบุญถวายปัจจัยค่าน้ำให้วัดเพื่อเสริมดวง
ส่วนการเลือกสีมงคลเพื่อเสริมเสน่ห์การค้าและโชคลาภนะครับ
สีอะไรบ้างไปดูกันหน่อยมีสีดำสีม่วงสีส้มและสีแดง
ส่วนสีที่เป็นกรกินีควรหลีกเลี่ยงได้แก่สีเหลืองและสีขาวครับ
ใครนะครับที่ต้องการจะเช็คดวงรายวันแบบครบทั้งเจ็ดวันเปิดไปเลย
หนังสือพิมพ์ไทยรัฐหน้าสิบเช็คได้เลยนะ